คุณผู้ชมคะตามที่ได้นัดหมายกับสื่อมวลชนค่ะ

พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
ได้แถลงชี้แจงถึงเรื่องของอุทยานราชภักษ์นะคะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้สอตชได้มีการแถลงผลการสอบสวน
เราไปติดตามบรรยากาศสดณขณะนี้ที่กระทรวงกลาโหมกันเลยค่ะเชิญค่ะ นะครับแล้วก็ได้มีการอธิบายไปโดยลำดับแต่เนื่องจากการยื่นคำถามคำนั้นนะครับแล้วผมได้มีการตอบไปอาจจะไปเข้าใจว่าผมยอมรับมาตั้งแต่ต้นเพราะนั้นจึงอาจเป็นความเข้าใจ
ท่านต่างๆ มาโดยลำดับไม่ใช่ผมเข้าใจผิดนะครับ ผมน่ะเข้าใจถูกมาตั้งแต่ต้นแล้ว แล้วก็ได้เพียรพยายามบอกมาโดยลำดับแล้ว อีกสิ่งหนึ่งอีกบางประการนะครับ ที่เมื่อวานนี้ได้ เป็นคำถามที่ ถามในการแถลงผม
เรียนก่อนว่าเมื่อวานนี้ที่มีการแถลง
ผมเองก็ยังไม่ได้ไม่ได้ตามโดยตลอดหรอกนะครับ
ตามเป็นบางช่วง เพราะว่าบางช่องก็มีตัดออกไปและมีการโฆษณาอะไรต่างๆ
ด้วยมันอาจจะขาดบางช่วงไปแต่อย่างไรก็ตามก็ได้ฟังโดยรวม
อาจมีข้อสงสัยไปกล่าวอ้างว่าเอ๊ะทำไมผมจึงรู้ ว่า
เหมือนกับว่าการแถลงเมื่อวานนี้จะต้อง ไม่ผิดปกติอะไร
ผมขอเรียนว่า ทางสตง ที่ได้แถลงไปนั้นเนี่ย
ผมไม่ได้ ร่วงรู้อะไร จากเป็นเรื่องส่วนตัวเลยนะครับ
ถ้าพวกเราไปดูการชี้แจงของสตงนั้น

เป็นเดือนแล้วนะครับในเรื่องของการสัมภาษณ์เป็นช่วงเป็นช่วง
ไม่ว่าจะเป็นสัมภาษณ์ทางสิ่งพิมพ์หรือสิ่งพิมพ์หรือทางโทรทัศน์
บางช่องก็ตามผมก็ติดตามดูว่าอ๋อ มีการสัมภาษณ์แล้วนะครับ
ผู้ใหญ่ของสตงท่านตรวจเป็นช่วงแล้วท่าน ออกมาว่าอย่างไร
แล้วออกมาในทางที่มันเป็นปกติเป็นปกติ ผมก็รับฟังมาเรื่อยๆ
จนเป็นภาพรวมสุดท้ายแทบจะสุดท้ายแล้วนะครับ
ผมได้ได้รับคำถามจากสื่อผมก็สัมภาษณ์ไปว่า
เป็นองค์กรที่สามแล้วนะนะครับจากกองทัพบกจากคณะกรรมการของกระทรวงกลาโหม
และจากคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินนะครับของคือสตงซึ่งเป็นองค์กรอิสระที่ น่าเชื่อถือที่สุดแล้วนะครับ
แล้วไม่มีใครไปบังคับได้เพราะสตงไม่ได้ขึ้นกับ อะไรในส่วนของกองทัพบก
ไม่ได้ขึ้นกับที่ผมเกี่ยวข้องเลย และก็ไม่จำเป็นต้องมาเกรงอกเกรงใจผมด้วย
ผมมั่นใจว่า สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนั้นได้ทำงานไปตามระบบ
ซึ่งก็ทำมาโดยตลอดในปีหนึ่งหนึ่งนั้นสำนัก
ผมเข้าใจว่าสำนักงานตรวจการแผ่นดินได้ไปตรวจในส่วนราชการต่างๆทุกส่วนนะครับ
แล้วก็บางส่วนราชการก็ถูกพบสิ่งที่ไม่ปกติเขาก็บอกว่าไม่ปกติ
ปกติเขาก็ไม่ชี้แจงเพราะมันเป็นปกติ ผมก็ยังไม่เคยเห็นว่าทางสตงเนี่ยต้องมาแถลงข่าวในเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะครับ
พอตรวจแล้วก็มีการสัมภาษณ์ใครผู้สื่อข่าวอยากจะถามประเด็นใดที่สงสัย
ในเป็นเป็นเคสที่สนใจเป็นพิเศษเขาก็ตอบคำสัมภาษณ์ไป
ผมไม่เคยเห็นการแถลงเป็นพิเศษแต่ครั้งนี้นะครับ
ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับว่าสทงก็ได้กรุณามาแถลงเป็นพิเศษ
ซึ่งก็ถือว่าทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองนะครับ
ไม่ได้มีการนอกหน้าที่อะไรแล้วก็ควรเชื่อถือในสิ่งที่ได้ตรวจสอบมาแล้วนะครับ
ถ้าเราไม่มีมาตรฐานในการจะเชื่อถือใครได้ก็คงอยู่กันไม่ได้นะครับ
แต่ว่าอันนี้ผมก็ขอตอบข้อสักถามว่าผมไม่ได้ไปรับข้อมูลอะไรจากท่านผู้ใหญ่ของสตง.
ท่านมาเนี่ยมาด้วยสองคณะด้วยกันนะครับ
คณะหนึ่งก็คือปปท อีกคณะหนึ่งก็คือสตงซึ่งผมเข้าใจว่ามา ด้วย คำสั่งของทางสตชที่ต้องการให้ข้อมูลนั้นมันกระจ่างชัดในทุกแง่มุม
แล้วจำเป็นต้องมาพบผมผมก็ให้ข้อมูลไปนะครับแล้วก็การชี้แจงต่างๆไม่ได้มีการรายงานผลอะไร
ผมไม่ใช่ผู้บัญชาขององค์กรอิสระไม่ใช่เลยและท่านก็ไม่จำเป็นต้องเกรงใจผม
ผมย้ำคำนี้ เพราะฉะนั้นจึงขอให้ผู้ที่ยังสงสัยนะครับ ได้ยกประเด็นมานั้นเนี่ยเข้าใจให้ถูกต้อง
อีกประการหนึ่งก็คือยังติดข้อสงสัยกันอยู่ที่ว่าเอ๊ะแล้วทำไม มีการนำเงินมาบริจาค
ในส่วนที่ บุคคลที่สามภายนอกที่ทางเอกชนนั้นตกลงให้เข้ามาช่วยเหลือแนะนำปรึกษาแล้วก็ช่วยดำเนินงานเพิ่มเติมอะไรกันเองนั้น
แล้วบอกว่าเรื่องราวมันเนี่ยเหมือนกับว่ามาบริจาคเพื่อ ลบความผิด ผมขอเรียนว่าท่านสามารถดูวันวันที่ต่างๆในการบริจาคได้
เรื่องราวที่เริ่มเป็นประเด็นเนี่ยจะเป็นประเด็นหลังจากที่ผมเกษียณอายุราชการนะครับ แล้วก็ ผมใช้คำว่าอาจมีท่านบางท่านไม่เข้าใจแล้วกันนะครับ อาจจะสงสัยก็ก็สงสัยกันได้ มันจึงเป็นประเด็นขึ้นมา การบริจาคของ เอ่อบุคคลที่สามเป็นเอกชนที่คุยกับทางโรงหล่อ ตกลงใจกันแล้ว แล้วนำมาบริจาคแล้วเนี่ยเขาบริจาคมาตั้งหลายวันแล้วเป็นเดือนๆหลายเดือนแล้วด้วยซ้ำไป ในระหว่างที่ยัง
ปีงบประมาณที่แล้ว เขาตกลงกันเช่นนั้นสามารถดูวันวันที่นะครับในการบริจาคได้นะครับซึ่งอันนี้ก็ผ่านการตรวจสอบหมดแล้วไม่ใช่มา มาบริจาคเพื่อกลบล้างความผิดอะไร หลังจากที่เกิดเป็นประเด็นเรื่องราวอันนี้ก็ขอให้ทำความเข้าใจนะครับ เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะยืนยันกับทุกท่านนะครับว่าผมได้ บอกกับพวกเรานะครับบอกกับประชาชนให้

เป็นที่ระลึกนะครับ และก็เทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่เมื่อทุกคนไปยืนแล้วทุกคนจะมีความรู้สึกถึงท่านพระองค์ท่านว่าท่านมีคุณูปการอย่างไร จนปัจจุบันสองขาของแต่ละคนที่ยืนอยู่ในแผ่นดินไทยเนี่ยอยู่ได้เพราะว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ ผมต้องการเช่นนั้นคือวัตถุประสงค์ข้อแรก ซึ่งได้ทำไปแล้วก็คือการตั้งพระรูปนะครับทั้งเจ็ดพระองค์นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว

อยู่มานี้นะครับเรามีความเป็นมาอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ ภายนอกเราตั้งพระรูปได้ระลึกถึงท่านแล้ว แต่ทุกคนที่มายังไม่รู้รายละเอียดว่าแล้วอย่างไรเล่า ประการที่สองนี้จึงจะต้องทำต่อไปหลังจากที่เรื่องราวนี้นะครับได้ถูกเคลียร์ปัญหาต่างๆไปแล้ว เราก็พยายามจะดำเนินงานต่อไปก็คือเราจะต้องทำ

ประชาชนทั้งประเทศไว้จากกับประชาชนที่ได้บริจาคเงินตั้งแต่หนึ่งบาทถึงหลายล้านบาทว่าจะต้องทำ ลุล่วงให้สำเร็จตามที่เขามีวัตถุประสงค์ก็จะดำเนินการต่อไป
นอกจากนั้นนะครับ ก็ยังเป็นเรื่องของวัตถุประสงค์ข้อที่สามซึ่งผมก็ถือว่าทำแล้วเกือบสมบูรณ์นะครับ ก็คือทำลานที่จะต้องใช้เป็นที่ประกอบพิธี ไม่ว่าจะเป็นของประชาชน เอกชน ข้าราชการต่างๆ หรือในส่วนของทหารก็ตามก็จะได้ใช้ประโยชน์ของลานนี้นะครับ ซึ่งก็ได้ใช้มาแล้วโดยต่อเนื่องตั้งแต่ตั้งแต่สร้างเสร็จในขั้นที่หนึ่ง แล้วก็ในเรื่องของภูมิทัศน์ต่างๆ ที่จะต้องมีความเรียบร้อยสวยงามพอสมควร นอกจากนั้น
ก็ยังต้องทำสิ่งที่เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาคาร ห้องสุขา ซึ่งขณะนี้คนที่ไป ผมได้ให้ตรวจสอบดูแล้วนะครับ อยู่ในเกณฑ์ประมาณ สามล้านเกือบแปดแสนคนแล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนตุลาคมหลังจากที่มีการเปิดเป็นทางการ วันแต่ละวันนี้มีคนเข้าชมเป็นพันคนเป็นพันๆวันหยุด

ทำสิ่งอำนวยความสะดวกได้แก่ห้องสุขาขนาดใหญ่นะครับต้องมีเป็นร้อยห้องขึ้นไป
แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังเป็นส่วนประกอบอื่น
ไม่ว่าจะเป็นอาคารที่ทำการนะครับหรือแม้กระทั่งระบบ
และนี่ก็คือบรรยากาศสดจากกระทรวงกลาโหม
ซึ่งผลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
ในฐานะประธานมูลนิธิราชพักษ์
ซึ่งเป็นผู้ริเริ่มและบริหารจัดการการก่อสร้างอุทยานราชภักษ์
ท่านก็ออกมาชี้แจงนะคะเพื่อให้เห็นถึงความโปร่งใส
ในเรื่องของเงินบริจาคในเรื่องของค่าหัวคิว
ได้มีการแถลงผลการตรวจสอบไปแล้วนะคะ
ซึ่งเป็นการแถลงร่วมกับปปทและสตงซึ่งหลังจากนี้ไป
ทางพลเอกภัยบูลคุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ในฐานะประธานสอตชท่านก็บอกไว้แล้วว่า
ยังมีบางเรื่องบางประเด็นที่ต้องส่งต่อไปให้ปปช.
มีการพิจารณาตรวจสอบและดำเนินการต่อไปนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันเพิ่มเติมในช่วงของรายการชัดข่าวเที่ยงนะคะ